เมื่อไหร่ก็ตามที่ของชิ้นหนึ่งเนี่ยมันเป็นที่ต้องการมาก
มิจฉาชีพก็จะฉวยจังหวะเหล่านั้นเนี่ยนะคะ

เสียหายเป็นแสนเลยนะคะ
แล้วเธอบอกว่าเรื่องนี้พนักงานส่งของ
มีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า

กะว่าจะเก็บเอาไว้เองอะตรวจไปทุกวันทุกวัน

แต่ทีนี้เธอเอาไอ้ของรังนั้นเนี่ยฝากเพื่อนบ้านเอาไว้ก่อนเนาะ

ปรากฏว่าจังหวะที่เธอยังไม่ได้ไปเอาของเนี่ยนะคะ

หรือมีเท่าไหร่ขอเหมาทั้งหมดเลย

แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกอยู่โรงพยาบาล
เดี๋ยวเอามาให้ได้ไหมเดี๋ยวค่อยนัดกัน

เธอบอกไปรอที่เพชรเกษมหกสิบสามละกัน
แต่ระหว่างที่ไปรอเนี่ยคนนี้ผู้หญิงเสื้อขาวคนนี้
ที่ว่าเป็นลูกค้าก็พยายามถามพี่กัดบ้านเธอ

สงสัยลูกค้าคงรีบใช้จริงเลยบอกพี่กัดบ้านไป
แล้วก็ให้พนักงานส่งของไปเอาของจากบ้านเพื่อน
ส่งที่บ้านเธอแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้
เห็นพนักงานส่งของเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ย้ำกับพนักงานส่งของเลยว่า

ให้โทรหาเธอเพราะเธอจะให้คนในบ้านออกมาส่งมอบ

ผมเอาของให้กับพี่ผู้หญิงที่มารอหน้าบ้านพี่ไปแล้วครับ

ยังไม่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้น

บอกรังนั้นน่ะแสนนึงเลยนะ

โพสต์คลิปนี้เอาไว้ด้วยครับปรากฏพอโพสต์ไปปุ๊บ
มีผู้เสียหายติดต่อเข้ามากว่า ยี่สิบ รายอะค่ะ โอ้โห
ในลักษณะเดียวกันเธอก็เลยอยากจะถามแบบนี้ว่า
พนักงานส่งของเนี่ยรู้เห็นกันกับมิจฉาชีพรายนี้หรือเปล่า
อืมครับ เพราะย้ำแล้วเพราะย้ำแล้ว
โทรหาเธอทำไมไม่โทรแล้วคุณเอาของให้เขาไปหน้าตาเฉยแบบนี้ได้ยังไง
ครับหลังจากเกิดเหตุเธอบอกเธอโทรไปที่ต้นสังกัดพนักงานส่งของแล้ว
คำตอบที่ได้ก็คือบริษัทยินดีชดเชยความเสียหายให้ สามพัน บาทค่ะ
แต่เธอบอกโอ้โหเอทีเอทั้งกล่องเนี่ยแสนนึงนะ
ประเด็นมันไม่ใช่เรื่องความเสียหายเธอตั้งประเด็นสงสัยว่า
นี่คือการยักยอกสินค้าหรือเปล่า เออยิ่งช่วงนี้อย่างที่บอกไป
ชุดตรวจ เอ ที เค มันหายากกันอยู่นะ ใช่ค่ะอะลองฟังเสียงเธอนะคะ
เอาของให้คนที่มาจอดรถรอซึ่งเราไม่ได้รู้จักเลยอะค่ะ
ที่หน้าบ้านคือส่งมอบให้เขาเลยแล้วก็ไม่โทรหาเราอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าสินค้ากองเนี้ยเขาจ่ายเงินหมดแล้ว แล้วก็เอ่อ
น้องเอาของขึ้นรถพี่เลยแล้วก็ไม่รับสินค้าอะไรเลยนะคะ
ก็คือเอาของขึ้นไปเลยแล้วก็จ่ายค่ารถแล้วก็รีบขับรถออกไปเลยอะค่ะ
เออคือเธอบอกทุกอย่างมันแปลกไปหมดอะเออมันน่าสงสัยไปหมดเลยนะฮะ
พนักงานเวลาส่งของต้องมีถ่ายรูปส่งให้คนที่ส่งงานด้วยไม่ใช่เหรอ
ว่าอันนี้ส่งให้คนนี้นะครับเรียบร้อยนะครับหรืออะไรอย่างนี้
มันต้องแจ้งต้องถามกันหรือเปล่า เออนะฮะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบ